คุณผู้ชมฮามาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในช่วงเช้า
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครบนทางด่วนเส้นบางโคล่ไป
แจ้งวัฒนะปรากฏว่าเกิดรถบัตรคันหนึ่งคุณ
ไฟลุกท่วมฮะควันดำพวยพุ่งไปบนอากาศเลย
ทุกคนตกออกตกใจที่สำคัญการจราจรติดขัดต้องปิดกั้น
แล้วก็ต้องลงทางด่วนเส้นตรงพระรามหกนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปหลายคลิปที่คนเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ
คนคนน่าจะลงหมดแล้วเนาะ โอ้ยดูไฟไหม้ดิอยู่ข้างหน้าเราเลยอะ ทำไมมันแรงอย่างนั้น นะครับ ถ้าถ้า ถ้าคุณเดินบนนี้ก็ยังดีกว่าไปอยู่ในรถนั้นอะ มันแรงจนน่ากลัว โอ้โห ไฟแบบ โอ้ เสียงแบบ โอ้ยน่ากลัวมาก นี่คือทางด่วนนะเรา

เดี๋ยวไปโรงเรียนกันเนาะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุระทึกที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนที่ขับรถอยู่บนทางด่วนนะ
เสียงผู้หญิงคุ้นมากเลย เสียงผู้หญิงคุ้นมาก
ขึ้นทางด่วนพอดีนะครับก็เลยได้ถ่ายคลิปเอาไว้

แต่ไฟลุกไหม้แล้วก็โอ้โหควันมันดำพวยพุ่งขึ้นไปบนอากาศเลยนะฮะ ใช่แล้วนี่อยู่กับลูกด้วยนะคะ

แล้วเห็นเป็นไฟเนี่ยเป็นไฟส้มขึ้นมาแบบนี้

ลงยังไงจะถอยยังไงนะฮะ
นี่คุณเบ้นพรชิตาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ให้ดู

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่จะไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ
ส่วนทวิตเตอร์ของเพจสวพเก้าหนึ่งนะฮะ
ก็ได้โพสต์คลิปแล้วก็ภาพเหตุไฟไหม้รถทัวร์คันนี้
จากมุมต่างที่มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ส่งเข้ามา

ทางด่วนที่ขับสวนไปก็จะเห็นนะครับ
ถ่ายภาพได้ขณะที่ไฟไหม้แล้วก็น้ำมันของรถทัวร์
พร้อมกับไฟมันไหลลงไปด้านล่างของทางด่วนคุณ
นี่เห็นไหมจังหวะนี้ฮะคือน้ำมันจากรถทัวร์มันไหลลงไป
ไฟก็ไหลตามแล้วข้างล่างไฟไหม้ไหมฮะ
ไฟลุกไหม้ด้วยนะครับ
จงเกิดเป็นกองเพลิงอยู่ข้างล่างนะครับ
และใกล้กันนั้นก็มีรถจักรยานยนต์และรถยนต์ของประชาชน

ขณะที่เพจสายด่วนจราจรรายงานนะครับ
ว่าตอนแปดนาฬิกาห้านาทีเมื่อเช้านี้
ไหม้รถทัวร์บนทางด่วนพิเศษศรีรัฐขาออก
เหนือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
กีดขวางช่องทางซ้ายทำให้การจราจรติดขัด
เพราะไม่กล้าปล่อยรถผ่านไป
รถผ่านไปก็อันตรายนะคุณนะกลัวรถบัสคันนี้จะระเบิด

ใช่ฮะท้ายแถวยาวฮะต้องจัดการการจราจรแบบไหนรู้ไหมคุณ
ให้รถที่ขึ้นทางด่วนลงตรงทางพระรามหก

ต่อมา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีมีการรายงานความคืบหน้า
ว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นช่วงต่างระดับ

ก่อนถึงทางลงกำแพงเพชรสองประมาณสามร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังในการใช้ถังดับเพลิง
แล้วก็น้ำฉีดสกัดเอาไว้นะครับ

สุดท้ายสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่สภาพรถทัวร์ไหม้วอดทั้งคันเหลือแต่โครงเหล็ก
ส่วนสาเหตุต้องมีการให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ

หรือว่ามีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่
ถ้าเรามีความคืบหน้าจากเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ